ครับเคยได้ยินไหมครับปลาซักเกอร์นะฮะ ครับ
ปลาที่บอกว่ามาจากทางทวีปอเมริกาใต้
ปลาดูดตัวนี้แหละครับตัวนี้นะครับทำให้ระบบนิเวศในพื้นที่นะครับแม่น้ำในประเทศไทยนะครับ
ลงไปเมื่อไหร่นะครับระบบนิเวศเสียนะครับ
มีการแชร์สนั่นนะครับในอินเตอร์เน็ตในโซเชียล
บอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี่ภาพที่เห็นก็คือไข่ปลานี่แหละครับ
เป็นเมนูเด็ดครับยำไข่ปลาซักเกอร์นะครับ
แก้ปัญหาการแพร่พันธุ์ของป่าชนิดนี้ครับ
เฟซบุ๊คของอาจารย์ชาตรีด่วนศรีแก้วผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตร

โพสต์ภาพและคลิปพร้อมระบุข้อความว่า
การแก้ปัญหาปลาซักเกอร์ระบาดในแหล่งน้ำที่ศูนย์ครูชาตรีด้วยนะครับ
ด้วยการเด็กนะครับให้เด็กงมไข่ซักเกอร์มาปรุงเป็นยำไข่ปลา
แต่ต้องลวกให้สุกก่อนยำเป็นเมนูที่มาเอ่อเป็นที่ทุกคนมาที่ศูนย์

นี่มันลักษณะเหมือนไข่กุ้งเลยนะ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
ชื่อว่าปลาดูดบ้างปลาเทศบาลบ้างจนหลุดไปแพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำธรรมชาติมีผลกระทบต่อสัตว์น้ำอื่นในระบบนิเวศนะครับ
ครับ ตอนนี้แก้ไขได้แล้วลองดูนะครับ เมนูที่บอกว่ายำไข่ปลาซักเกอร์ดูเห็นนะครับ ค่ะ ครับ โอ้ย
ตาแบบนี้นี่ไม่ไหวนะตอนเห็นหน้าเห็นตาเฉยนะ เห็นหน้าแล้วไม่กล้ากิน
เล่าให้ฟังพักพวกเคยทำให้เปิบ

คือตัวเขาตัวโครงเขาจะแข็งมาก

เพื่อนจะกรีดเนื้อเกิดเนื้อแล้วก็สไลด์

เราน่ากลัวว่าน่ากินไม่ได้

เนื้อใกล้เคียงมาก อ๋อเหมือนปลาดุก
ใช่ไหม ใช่ครับผมอืม น้ำลาย

ชิมดูเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับครับ